ความคืบหน้าในการเสียชีวิตของคุณแตงโมกันหน่อยนะฮะ
นี่มีการสอบปากคำไปครึ่งร้อยแล้ว
แล้วก็การหาหลักฐานเพิ่มเติมในการไขคดีนะครับ
นี่มีคนคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า

นิทานเรื่องนี้มีตัวละครสองคนที่เตรียมกัน
บอกแบบนี้หมายถึงใครล่ะที่เล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟัง
นี่เลยทนายเดชาเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ทนายเดชาเนี่ยนะคะมีการออกมาไลฟ์ถึงเรื่องนี้

ก็เล่าอะไรหลายอย่างเลยค่ะ
ซึ่งทนายเนี่ยไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ซึ่งทนายเดชาเนี่ยนะ
บอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยรายงานเชิงลึกบอก
เอาไว้บอกว่าคดีนี้ตำรวจกำลังทำคดีให้มันกลม
หมายถึงอะไรหมายถึงพยานหลักฐานต้องสอดคล้อง
ต้องไขข้อข้องใจกระแสสังคมได้ด้วย
เพราะว่านอกจากการจะค้นหาความจริงแล้วเนี่ยนะต้องตอบกระแสสังคมให้ได้
แล้วจริงทนายเดชาพูดว่าตำรวจจะสรุปสำนวนจบเลยก็ได้
เพราะว่าคดีจบแล้วเป็นอุบัติเหตุ
มีคนขับเรือเกิดเหตุสองคน
คือคนขับเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะสองคนเมาทั้งคู่เลย

ทีนี้พอผลัดกันขับทำให้แตงโมตกเรือเสียชีวิต
แต่ทีนี้พอมีนักสืบโซเชียลเนี่ยนะเขาขุดหลักฐานออกมา

ตำรวจก็กลายเป็นว่าต้องเก็บหลักฐานต่างตามหลัง
แล้วคดีนี้ทนายเดชาบอกว่า
ตำรวจตั้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งคำว่าประมาทเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดตามหลักกฎหมายนะ
มันไม่มีคำว่าประมาทร่วมมันมีแต่ประมาทคนเดียว
ซึ่งจะมีผู้ต้องหาเพียงคนเดียวที่เป็นคนขับเรือ
ตอนที่แตงโมตกเรือ
อันนี้คือสิ่งที่ทนายเดชาบอกว่าประมาทร่วมมันไม่มี
เพราะพวง มาลัย น่ะก็มี พวงมาลัยอยู่อัน เดียวเพราะฉะนั้นคดีนี้นะครับ นะครับครับ ต้อง
คือเหมือนกับขับรถจะให้ใครมาช่วยจับพวงมาลัย

จะมีแค่คนคนเดียวที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคนขับเรือเนี่ยเขาไปตกลงกันแล้ว
ว่าจะให้ใครเป็นคนรับผิดในเรื่องนี้

ฟังบางช่วงบางตอนของการไลฟ์หน่อยละกันค่ะ
นี้ ตำรวจตั้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึง
แก่ความตายเพราะฉะนั้นเนี่ย

ยว เคยบอกแล้ว เพราะหลักกฎหมายเนี่ยประมาทเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะประมาทร่วมไม่มีมัน
มีแต่ว่าเจตนาร่วมก็หมายความว่าถ้าประมาทเนี่ยเรือมันลำ
ยวพวงมาลัยเดียว นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีคนหนึ่งใครที่ขับที่
ถือพวงมาลัยล่ะไอ้คนนั้นน่ะ นะก็ต้องเป็นผู้ต้องหา
เป็นแพ้ นี่ค่ะทนายเดชาไลฟ์เอาไว้แบบนี้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าตอนนี้นะ
มีหนึ่งในคนขับเรือเนี่ยพูดความจริงออกมาหมดแล้ว

คนไปคอมเมนต์ตอนไลฟ์กันเพียบเลยคุณผู้ชม
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้พูดความเท็จหรอกแต่ว่าพูดความจริงไม่หมด
แล้วล่าสุดคนคนนั้นยอมออกมาเฉลยความจริงแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาดูค่ะว่ามันสมเหตุสมผลไหม
มันขัดกับการให้การของพยานคนอื่นไหม
ทีนี้มันก็เลยตามมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไง
อะไรบ้างล่ะไปงมค้นหาหลักฐานในแม่น้ำเจ้าพญา
เอาไปเจอพวกถุงที่ใส่ทั้งไม่รู้ว่าจะเป็นขวดวายเป็นแก้ววาย
ที่มีการโยนทิ้งเพราะว่ากลัวความผิดในข้อหาเมาแล้วขับหรือเปล่า

ทั้งวายทั้งขวดวายทั้งแก้ววายอ้าวก็ต้องโยนทิ้งไว้ก่อน
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะไปสืบมาได้ว่าอ้าวเมาแล้วขับเรือก็จะโดนแจ้งข้อหาอีก
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าจริงเรื่องนี้มันไม่มีอะไรนะ

แต่กลับกลายเป็นว่ากลับไปปรึกษาทางฝั่งกฎหมาย
มีการแต่งเรื่องมีการบอกไม่ให้รับผิด
เพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์มีแต่คนบนเรือเท่านั้น
ทำไปทำมาเนี่ยเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะ
ซึ่งทนายเดชาบอกด้วยบอกว่านอกจากนี้
ไม่ว่าจะเป็นแซนเป็นกระติกเป็นจ๊อป
ในห้าคนบนเรือเนี่ยอาจจะโดนนะ
อาจจะโดนดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำลายหลักฐาน
ก็เลยต้องมีการต่อรองให้พูดความจริง
ดังนั้นค่ะตำรวจเองต้องทำงานหนักเลยนะ

แล้วก็ทำให้คดีนี้จบแบบกลมกล่อม
มั่นใจด้วยว่าตำรวจจะค้นหาความจริงได้

เพราะฉะนั้นไอ้คนขับเรือสองคนเนี่ย
รายงานข่าวในเชิงลึกวันนี้เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่ง นะครับ ได้ยอมพูดความจริงแล้วครับ นะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้พูดความเท็จหรอกครับเขาเรียกว่าพูดความจริงยังพูดไม่หมดนะครับจุกรู
นะครับคือพูดไปทีพูดไปรอบนึงแล้วตอนนี้เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยแต่พูดไปพูดไม่หมด นะครับยังพูดไม่หมดนะครับก็วันนี้เนี่ยได้ข่าวในทางลับมาว่าแหล่งข่าวเขาบอกมีอยู่คนหนึ่ง
ได้พูดความจริงหมดแล้วแล้วก็นี่ก็เจอแล้ว นะเจอถุงเจออะไรมาแล้วนะครับข้างในเดี๋ยวก็จะอาจจะเจอขวดไวน์เจอแก้วเจออะไรต่างๆ นะไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นพยานหลักฐาน นะรายงานลึกๆมาก็บอกว่าเนี่ยมีการโยนทิ้งเข้าไป ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไป เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะมาตรวจแล้วก็มีการเมาเมาแล้วขับเรือ

เป็นคนขับยังไงยังไงเดี๋ยวกูดูแลลูกเมียมึงเองส่วนค่าสินไหมค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นในส่วนของคุณแม่คุณแม่ไหนไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวรับผิดชอบเองเดี๋ยวรับผิดชอบให้คุณแม่คุณแม่เนี่ยเป็นคนคุยไม่ยากเพราะเราเป็นคนปากหวานเดี๋ยวเรายกหูคุยทุกวันทุกวันถ่ายรูปตอนกำลังสวดมนต์ไหว้พระ

ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาก็มีทนาย สรุปแล้วเนี่ยจะค้นหาความจริงได้ไหมเพราะทุกคนได้รับคำแนะนำจากทนายมาหมดแล้วคดีนี้ใครโกหกได้เนียนที่สุดคือผู้ชนะ ส่วนอีกอันนึงอีกโพสต์หนึ่งที่สีดำๆคุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้ทนายเดชาบอกว่าคำว่าความลับในสำนวนอยากจะให้ตำรวจเปลี่ยน ครับ

เฉพาะคดีดังๆที่อยู่ในกระแสสนใจของสังคมไม่ว่าจะเป็นคดีลุงคดีหวยหรือคดีที่ทุกคนสนใจในขณะนี้มักเกิดความเครียดทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกไม่พูดความจริงหรือพูดความจริงผสมความเท็จนี่แต่อย่างที่คุณชูวิทย์บอกโกหกได้โกหกไป แต่มันต้องมีสักวันหนึ่งที่อาจจะหลุดฮะ คดีที่มีผู้เกี่ยวข้องเกินสองคนหากเลือกจะโกหกแล้วก็ต้องโกหกให้เหมือนกันนะ อืม ค่ะ

จะมาเยือนหากมีคนใดคนหนึ่งนั้นเกิดความกลัวและยอมพูดความจริงขึ้นมา
นี่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ส่วนคนที่เหลือเนี่ย
จะนั่งยันนอนยันว่าที่พูดมาก่อนหน้านี้เป็นความจริงแล้ว
ท้ายสุดก็จะโยนกันไปโยนกันมาพากันลงเหวซะหมดเลย
ถ้าพูดความจริงเสียตั้งแต่แรกคงไม่ซวยแบบนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์ยาวออกมานะ
นี่คุณอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไหมคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไหม

คุณชูวิทย์เดี๋ยวรอเลยค่ะบ่ายโมงวันนี้คุณชูวิทย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้
ที่โรงแรมเดวิส เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอเกาะความคืบหน้า
มีหลายอย่างเลยนะช่วงเที่ยงนี้ช่วงเที่ยงนี้มีทนายตั้ม
เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับเราด้วย แล้วก็บ่ายโมงเป็นคุณชูวิทย์แถลง
ช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดู
เพราะว่าเห็นบอกว่าตำรวจบอกให้สื่อไปรอที่ห้องพัก
แล้วเดี๋ยวบ่ายสองบ่ายสามจะมีการแถลงความคืบหน้าด้วย
นี่นั่นที่สืบสวนสอบสวนภูทรภักดิ์หนึ่งนะ